ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของลุงพลชัยพลวิพาเดินทางมาที่นี่แล้ว
เดินทางมาให้กำลังใจลุงพลแล้วแม้จะยังไม่เจอลุงพลก็ตามทีฮะ
ครับ นะครับเดินทางมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ไปสัมภาษณ์หลายคนที่เป็นญาติของลุงพล
อย่างคุณสมพรนายสมพรวิพาใครอะ
พี่ชายครับพี่ชายลุงพลบอกยังไม่ทราบนะ
ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยรู้แต่ว่า
ตั้งแต่เมื่อคืนรู้แต่ว่ามีการออกหมายจับลุงพลเท่านั้น
ญาติพี่น้องก็พยายามก็ตกใจตกใจแล้วก็พยายามจะตามหา
พยายามจะโทรหาลุงพลลุงพลเองก็ไม่รับสายใครเลย
แต่ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ในฐานะญาติในฐานะพี่ชายคลานตามกันมาครับ
เชื่อว่าชัยพลวิพาน้องชายหรือคนที่ทั่วไปเรียกว่าลุงพล ครับ
พี่ชายลุงพลเชื่อว่าน้องชายบริสุทธิ์แน่นอนฮะเดี๋ยวฟังเสียงครับ
ครับหลังจากที่ทราบข่าวเรื่องกรณีที่มีการออกหมายจับลุงพลแล้วในฐานะ ทางญาติฝั่งนี้เรา มีการพูดคุยยังไงกันบ้างหรือเปล่าครับ มันมันพันได้ปรึกษากันนะครับอันนี้ว่าสิไป คุยกันอยู่ผลเลยนะครับ อืม ตอนนี้ทั้ง
โอกาสทำไมเพิ่งมาปรากฏหลักฐานจนออกหมายจับได้ทั้งที่ผ่านมาปีกว่าแล้ว ว่าผมบ่รู้นะครับอันนี้บ่รู้ครับ ส่วนตัวแล้วยังเชื่อมั่นใน

ความบริสุทธิ์ใจของของลุงพลไหมครับ

ครับ มันบ่ได้มีวี่แววอย่างนะถ้าผมเบิ่ง

ก็คงจะเป็นเรื่องของทนายความที่จะดู

ก็คือนางพาวิพาอายุหกสิบเจ็ดปี

แต่พ่อของลุงพลกับญาติหรือพี่ชายเนี่ยลุงพลกำลังเดินทางไปแล้วนะครับ
เบื้องต้นยังมั่นใจในความบริสุทธิ์ของลุงพลหรือชัยพลวิพาลูกชาย
ว่าไม่ได้มีทางทำเรื่องแบบนี้ได้
แต่สมมุติถ้าหากมันทำจริงนะ
ก็ให้เป็นไปตามบุญเป็นไปตามกรรมที่ทำไปก็แล้วกัน
ดูบรรยากาศสดล่าสุดขณะนี้ฮะ
สถานีตำรวจภูธรที่กกตูม มุกดาหารอย่างที่อธิบายไว้ว่าหลังจาก ครับ
บ้านลุงพลแล้วไม่เจอลุงพลแล้วไงเฮ้ยนี่เหมือนภาพนิ่งแล้ว
ไม่นิ่งครับไม่นิ่งครับมีลมพัด เอาลมพัดเหรอฮะอันนี้ภาพเคลื่อนไหวนะฮะแต่บรรยากาศมันชวนนิ่งจริงๆนะฮะ หรือว่าที่กกตูมจะเล็กไปสำหรับการที่จะประชุมอะไรกัน แต่ต้องมา
ตูมเนี่ยเวลา สิบ นาฬิกาสิบโมงแ ต่ตอนนี้มีทนายสมเกียรติมาแล้วเอาตกลงใครทำคดีกันแน่ทนายตั้มเนี่ยยืนยันว่าจะช่วยในคดีเรื่องของคดีน้องชมพู่แน่นอน ทนายสมเกียรติเรื่องพญานาคไม่ใช่เหรอใช่สิบโมงอ่า ใช่
แต่ในฐานะที่เป็นทนายของลุงพลด้วยกัน
ก็จะมาให้การช่วยเหลือในเรื่องของข้อกฎหมายกับลุงพล
ตอนนี้ทนายสมเกียจมาแล้วเห็นไหมไม่ใช่ภาพนิ่งนะ
เคลื่อนไหวตำรวจก็มีความเคลื่อนไหวว่าการประชุมอยู่ข้างใน
ดังนั้นคนอื่นจะเข้าไปก็ไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะฮะ

เพราะว่าโรงพักกกตูมเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบ

นี่คือบรรยากาศล่าสุดบรรยากาศล่าสุดที่โรงพักกกตูม
แล้ววันนี้อีกเช่นเดียวกันท่านผบตรสุวัสดิ์แจ้งยอด
ศุกร์ก็จะมีการแถลงเรื่องของคดีน้องชมพู่

นาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ครับ